มีเหตุการณ์นี้ค่ะที่นครนายกสามีเป็นสามีใหม่นะคะ
อายุห้าสิบปีอยู่ดีดีก็โอ้โหโหดเยี่ยมมาก
เอาด้ามจอบตีหัวภรรยาอายุหกสิบเก้าปีจนภรรยาเสียชีวิต
แต่ก่อนจะรู้ว่าสามีใหม่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะคือเขาเหมือนกับอำพรางอะ
เหมือนกับเอาแป้งไปโรยที่ศพของภรรยาครับ
แล้วก็ไปบอกลูกเขาว่าอ๋อลื่นล้ม
ฟาดพื้นเสียชีวิตเองไม่เกี่ยวกับเขาเลย
แต่เขาเอกใจหลายอย่างมันมีหลักฐาน
มันมีพิรุธหลายเรื่องนะคะแต่พอลูกสาวรู้เรื่อง
ว่าแม่ตัวเองเสียชีวิตแบบนี้โอ้โหคุณผู้ชม
เจอศพแม่เนี่ยนะเข่าอ่อนเลยนะคะเข่าอ่อนร้องไห้แทบเป็นลมเลยอะค่ะ
แม่เจ็บไหม แม่ ทำไมอะ พี่ออกมาก่อนพี่ พี่พี่มาข้างนอกก่อนมามาครับ พี่ นี่ค่ะลูกสาว

นางสาวพิมนิพากองแก้วอายุสี่สิบเอ็ดปีค่ะ

คุณแม่ก็คือนางสวนีกองแก้วอายุหกสิบ
เสียชีวิตอยู่ข้างตู้เสื้อผ้าค่ะ

ตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองนครนายก

คือเจ้าหน้าที่ถึงขั้นต้องบอกลูกสาวว่า

ขอชนะสูตรขอเก็บหลักฐานอะไรให้ชัดก่อนนะคะ
สภาพศพเป็นแบบนี้นะคะคือไม่ใส่เสื้อค่ะ
มีแผลที่ด้านหลังศีรษะ

ยาวประมาณ สามถึงสี่ เซนติเมตร
ที่หน้าของผู้เสียชีวิตมีแป้งโรยอยู่ด้วย
ที่ประตูหน้าบ้านมีรอยเหมือนกับลากไปอะค่ะ
ลากไปตรงตู้เสื้อผ้า
ครัวด้านในมีคราบน้ำ
แล้วเสื้อของผู้ตายก็เปียกน้ำอยู่ในครัวนะคะ
แล้วก็มีผ้าขนหนูเปื้อนเลือดอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุค่ะ
คุณหมอก็ส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์มสวองครักษ์
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าสามีใหม่แม่นี่แหละ

อายุประมาณสักห้าสิบปีได้
วันนี้ญาติเดินทางไปรับศพของผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาล
บำเพ็ญกุศลที่วัดอินทาราม
ผลการชนะสูตรเบื้องต้นก็คือเสียชีวิตเพราะว่าซี่โครงหัก
อวัยวะภายในบอบช้ำกรามหักแล้วก็มีรอยเขียวช้ำที่ลำคอ

ญาติมีกำหนดสวดพระอภิษฐรรมศพสามคืนนะคะ

ให้คุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราไปคุยกับลูกสาวของผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม
คือลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงกลางเดือนที่ผ่านมากลางเดือนมีนาคม
ลูกสาวของผู้เสียชีวิตบอกว่าสามีใหม่ของแม่ไม่ค่อยดีเลย
มันมีเหตุการณ์สามครั้งที่ทำให้ต้องระวังตัว
ครั้งแรกสามีใหม่แม่มาแอบดูเธออาบน้ำ
ครั้งที่สองเหมือนจะมาแตะเนื้อต้องตัวมาจับตัวเธอ
ครั้งที่สามสามีใหม่แม่บอกกับแม่ว่าเดี๋ยวจะข่มขืนลูกสาวนะ
พูดแบบนี้ค่ะก็เลยไปบอกแม่ไปบอกญาติว่าเออไล่ไปเถอะ
สามีใหม่แม่คนนี้ในสรรคนนี้ไม่ไหวเอาไปอยู่ที่อื่นเถอะ
ในสรรก็ออกจากบ้านไปค่ะ แต่แม่ยังสงสารไง ยังรู้สึกสงสาร
แล้วก็รับปากกับลูกสาวว่าเออเดี๋ยวแม่ไปคุยกับในสรรนะให้เขาปรับปรุงตัวสมัย
ก่อนวันเกิดเหตุวันหนึ่งคือแม่ตั้งใจจะไปคุยนะ
แต่คืนวันนั้นลูกสาวบอกว่าโอ้โหมันมีลาง เห็นเงาดำอยู่ใกล้ใกล้แม่
รู้สึกมีรางแปลกเช้าอีกวันหนึ่งในสรรมาก่อเหตุจริง
สามีใหม่แม่มาก่อเหตุอะก่อนที่แม่จะไปบอกว่าเออปรับปรุงตัวนะแล้วกลับมาอยู่ด้วยกัน
มาก่อเหตุฆ่าเขาซะก่อนค่ะคือเมื่อวานตอนกลับมาบ้านเนี่ยนะคะ
เห็นในสรรสามีใหม่ของแม่เนี่ยนอนอยู่ที่มานั่งหน้าบ้าน
เธอก็เลยเข้าไปในบ้านเห็นแม่นอนที่พื้นเข้าใจว่าแม่ลื่นล้มไปมองแม่ใกล้ใกล้
หน้าแม่มีแป้งโรยอยู่แล้วมีเลือดออกที่หัว
ก็เลยรู้เลยว่าในสรรสามีใหม่แม่ก่อเหตุแน่
เพราะในสรรเหมือนเป็นคนแปลกอะค่ะลูกสาวผู้เสียชีวิตบอก
เหมือนกับเป็นคนชอบเล่นของเล่นศัยศาสตร์อะไรแบบเนี้ยครับ
ลูกสาวบอกว่าพอรู้ว่าแม่เสียชีวิตนะก็เลยโวยวาย
ถามในสรรสามีใหม่แม่ว่าฆ่าแม่ใช่ไหม
ในสรรปฏิเสธแล้วก็เดินหนีนะคะ ลูกสาว อืม
ดึงตัวเอาไว้ในสรรดิ้นหลุดแล้ววิ่งเข้าไปในป่าค่ะ
ลูกสาวก็ให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้นะคะ
แล้วก็หลักฐานในที่เกิดเหตุเนี่ยมันมีหลายอย่างมาก
เบื้องต้นจากการสอบสวนตำรวจสันนิษฐานแบบนี้ค่ะว่า
ในสรรสามีใหม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ยน่าจะทะเลาะกับผู้เสียชีวิตที่ครัวหลังบ้าน
จังหวะที่ผู้เสียชีวิตหันหลัง
ในสรรเอาด้ามจอบที่เป็นไม้อะนะคะ
ตีเข้าที่บ่าด้านซ้าย ตีเข้าที่หัวด้านหลัง
จนเสียชีวิตแล้วก็ลากศพไป ลากเข้าไป
แล้วก็ล้างเลือดแล้วก็ลากเข้าไปในห้องนอน
เอาศพไปไว้ที่ข้างตู้เสื้อผ้าใกล้กับห้องน้ำ
เอาแป้งโรยทั่วหน้าเอาผ้าขนหนูพันคอ
ทำให้เหมือนกับว่าเพิ่งอาบน้ำแล้วลื่นล้ม
นี่คือสาเหตุที่มีผ้าขนหนูที่มีแป้งโรยอยู่ที่หน้าของศพ
เหมือนกับเพิ่งทาป้องทาแป้ง อะไรอย่างนี้
แล้วเหมือนกับออกมาจากห้องน้ำทาโป้งทาแป้งแล้วลื่นล้มหัวฝ้าตาย
อะไรแบบเนี้ยอ่าอำพลางศพเสร็จสับเลยค่ะครับแล้วตัวเองอะ
นอนเล่นอยู่มานั่งหน้าบ้าน คือฆ่าเขาตายแล้วนะอืม
นอนเล่นอยู่แบบเนี้ยจนลูกสาวเขามาเจอไง
และลูกสาวเขามาถามไงว่าฆ่าแม่ทำไม ในสรรไม่ตอบไม่พูด
แต่ในสรรดิ้นหลุดแล้ววิ่งหนีเข้าป่าไป
มานั่งอยู่หน้าบ้านใช่ ทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

วินาทีแรกที่เห็นเห็นคือคิดว่าแม่ลื่นล้ม
ค่ะแต่พอเข้าไปที่ใกล้ศพแล้ว
ถึงรู้ว่าไม่ใช่แม่ลื่นล้มใช่ค่ะนั่นนะคะ แล้วก็พยายามจะมาถามเขา ใช่ค่ะ

แล้วเหมือนกับเขาก็แบบนิ่งงง
นี่ก็ถามว่ามึงฆ่าแม่กูทำไม
เขาก็หันมาตอบว่าอะไรไม่ได้ทำ

นี่ก็เลยกระโดดถีบไปแล้วก็แบบพยายามหาอะไรเครื่อง
ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดไม่ได้ฆ่ามานี่มารอตำรวจ

นี่ก็แบบฉุกคิดว่าถ้าเกิดเราจะจับไว้อย่างนี้

ก็เลยหันไปจะไปหาไม้หรือมีดตรงข้าง
มันก็เดินหนีออกไปในป่า
เห็นก็คือกางเกงและเสื้อ
แล้วมองไปด้านบนก็เจอผ้าเช็ดตัวที่เปื้อนเลือดค่ะ

ใช่ค่ะก็คือเขาถอดตรงนั้น
แล้วเขาก็แบบคล้ายล้างแล้วก็เช็ด
แล้วก็ลากแม่ขึ้นไปแล้วก็ไปเอาเสื้อผ้าเอากางเกง
แต่ตัวเสื้อเหมือนจะไม่ใช่ใส่
เหมือนจะพันพันไว้มากกว่าเพราะมันเป็นผ้าคีริ้ว
มันไม่ใช่เสื้อแล้วมือแม่ก็เอามาประสานไว้ตรงข้างหน้า
มีแป้งมีการหวีผม
นี่อำพลางศพแบบโอ้โหเสร็จสับเลยแล้วก็วิ่งหนีไปในป่า
คุณระวีการนักข่าวของเราไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ
รอยเลือดยังเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม
โดยเฉพาะที่ครัวหลังบ้านที่ม้าหินหน้าบ้านแล้วก็ที่ประตูนะคะ
ลูกสะพ้ายของน้องสาวผู้เสียชีวิตนางปวีนาศิลาอาจอายุสามสิบสี่ปีบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงเหมือนคนทะเลาะกันค่ะ
เสียงดังมาจากบ้านหลังนี้บ้านที่เกิดเหตุ
แล้วก็ญาติเรียกให้ไปดูก็เลยมารู้ว่า
ในสรรฆ่านางสวนีเสียชีวิตแล้ว
ตอนแรกเข้าใจว่าแม่กับลูกทะเลาะกัน
สักพักก็ได้ยินเสียงเขาพูดประมาณว่า
พอได้ยินคำนี้แม่เขาก็เลยให้รีบวิ่งไปดู

เห็นคนร้ายกับลูกสาวเขาอะค่ะกำลังยื้อยุดกันอยู่ตรงตรงซอยเข้าบ้านเขาอะ
พอเราวิ่งเข้าไปคนร้ายก็เลยรีบวิ่งออกไป

ทีนี้ค่ะมีหลานของผู้เสียชีวิตค่ะ

พาทีมข่าวของเราไปดูนี่ที่บ้านร้างหลังนี้นะคะ
ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุแค่สามสิบเมตร
คือในสรรเนี่ยชอบมาหลับอยู่ที่นี่
ตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคมแล้ว
ในสรร มีการพูดจาทำทีทำท่า
เหมือนจะขืนใจลูกสาวของผู้เสียชีวิตอยู่หลายทีนะ
คือทางผู้เสียชีวิตกับญาติเขาก็รู้ไง
เขาก็ไล่ในสรรว่าเอออย่ามาอยู่ที่บ้านเลย
แล้วก็ให้ลูกสาวเนี่ยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ด้วยนะคะ

มนชัยบอกว่าพอในสรรหนีไปในป่าหลังก่อเหตุใช่ไหม
ญาติญาติเขาก็ไม่นิ่งนอนใจก็ช่วยกันตามหานะ
คือนอกจากตำรวจตามหาแล้วญาติญาติเขาก็ช่วย
เช้าวันนี้ไปเจอที่เบาะน้ำ
ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุมีรอยเท้าคนนี่
แล้วก็มีคนมาบอกว่าเนี่ยเหมือนกับมาเก็บของที่บ้าน
แล้วมีผ้าห่มเข้าสารหม้อข้าวสุนัขปลาทูทอดน้ำเปล่าอะไรอย่างนี้
ของหายไปเยอะเลย ก็เลยเชื่อว่าในสรรยังวนเวียนอยู่แถวนี้

มีทั้งรอยเท้ามีทั้งแอบมาเอาของในบ้าน
ญาติญาติบอกว่าแค้นในสรรมากนะคะเพราะที่ผ่านมาให้ที่อยู่ที่กิน
คบหากันเป็นสิบปียังมาลงมืออย่างโหดเยี่ยมแบบนี้ได้ลงคอ
ทางสืบเมืองเขาบอกว่าเขาก็มั่นใจว่ามันอยู่แถวนี้
ก็เข้ามาดูนี่ก็เข้ามาเจอเห็นไข่อยู่ตรงนี้
แต่พอตอนเช้าที่เรามาอีกทีนึงไข่ไม่อยู่แล้ว
แล้วก็ ผ้าห่มนวมที่น้องสาวเขาตากไว้ที่บ้านแม่เขาที่เขาพูดเสียชีวิตก็ไม่อยู่
ทีนี้เราก็เลยเราก็เลยมั่นใจว่าคนร้ายต้องอยู่บริเวณนี้
แต่เราก็รู้สึกยังรู้สึกแค้นอยู่เหมือนกันครับ

มันแบบว่าเขาให้ที่กินที่นอนมันมาอยู่เกือบสิบปีเนี่ยมันก็ไม่
มันก็ไม่สำนึกและแถมมันก็มาทำร้ายนะครับ
แล้วไปเจอจักรยานยนต์สภาพเก่าอยู่คันหนึ่งนะฮะจอดอยู่ข้างบ้าน
มีถุงขนมปังมียากันยุงมีกาแฟกระป๋องด้วยเหมือนกับเพิ่งซื้อมา
แล้วก็มีที่นอนปิ๊กนิกด้วยนะฮะ แต่ไม่เจอตัวในสรร
ตลอดทั้งคืนเจ้าหน้าที่ก็กระจายกำลังออกค้นหาอย่างต่อเนื่องนะครับ
จนเมื่อเช้านะครับทางญาติของผู้ตายให้ข้อมูลว่า
มีข้าวของในบ้านของผู้ตายหายไป นี่ฮะ
เมื่อคืนก็ไปตรวจนะครับตำรวจไปตรวจเมื่อคืนนี้นะฮะ
ที่บ้านร้างหลังที่ ใกล้กับบ้านของผู้ตายสักสามสิบเมตร ไม่ไกลกัน
นอกจากจักรยานยนต์เก่าแล้ว ก็มีร่องรอยหลายอย่างอย่างที่เล่าไป
เมื่อคืนไม่เจอจนมาเช้าฮะจนเช้าที่บ้านของผู้ตายเนี่ย
ญาติบอกว่าข้าวของในบ้านผู้ตายหายไปแล้วมีรอยเท้าที่เบาะน้ำ
ห่างจากบ้านผู้ตายประมาณหนึ่งกิโลเมตร ก็เลยเอากำลังไปตรวจสอบนะฮะ
จนสิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ ในสรร ผู้ต้องหาตกลงหนีไม่รอดครับท่านผู้ชมครับ
ในบ่อน้ำที่ชาวบ้านบอกว่ามันมีรอยเท้านะฮะ
รอยเท้าที่เบาะน้ำห่างจากบ้านผู้ตายหนึ่งกิโล ไปเจอฮะ
ตอนเกิดเหตุมีปากเสียงทะเลาะกันนะครับกับผู้ตาย
เรื่องที่ในสรรจะขอเงินจากผู้ตายหลังจากผู้ตาย
กดเงินจากบัตรประชารัฐในตัวเมืองมาแล้วกลับมาที่บ้าน
วันเกิดเหตุเนี่ยตอนกลับมาคือสิบโมงเช้า
แต่พอไปขอแล้วไม่ได้เงินบวกกับตอนนั้นเมาด้วย
ก็เลยเกิดอารมณ์ชั่ววูบใช้ด้ามจอบตีผู้ตายไปสองครั้ง
แล้วทิ้งด้ามจอบที่บ่อน้ำหน้าบ้าน
จากนั้นได้ลากศพไปอำพรางที่หน้าห้องน้ำในบ้านของผู้ตาย
ก็อย่างที่บอกฮะมีผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัว
เอาแป้งมาท้าให้เหมือนกับเพิ่งอาบน้ำมาแล้วก็ลื่นล้มที่หน้าห้องน้ำ
แล้วทำทีเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปนั่งอยู่หน้าบ้าน
ลูกสาวผู้ตายมาพบ ตำรวจนำตัวในสรรไปทำแผนนะครับ
ก็เริ่มจากหลังครัวที่ทะเลาะกันแล้วใช้ด้ามจอบไปตีเขา
แล้วก็ลากศพเขาเข้าตัวบ้าน คือถ้าดูจากสีหน้าของในสรรเนี่ย
ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่าไม่ได้มีความเคร่งเครียดอะไรเลยนะครับ
ตอนที่ชุดสืบสวนถามว่า ตอนนั้นที่ก่อเหตุแล้วเนี่ย
ทำอะไรกับศพบ้าง แต่เจ้าตัวเนี่ย
ให้การขัดกับหลักฐานที่พบอยู่เหมือนกันนะฮะ
กินเหล้าไปด้วยมันก็ อารมณ์ชั่ววูบเลยครับ ไม่ได้ทำอะไรกับศพเลยใช่ไหมที่ทำอะไร แค่เอาแป้งทาเลยมันนอนยังตื่นนอนแล้ว ลุก อืม เราได้เช็ดได้
ไม่ได้เช็ดครับ คือลากมาเสร็จแล้ววาง แล้วเราก็ออกไปทางนู้นเลยใช่ไหม
ขอโทษเขาแล้วล่ะครับเขาทำไปอารมณ์ชั่ววูบครับ
ตอนนี้ตำรวจยังหาด้ามจอบที่ใช้ก่อเหตุไม่เจอนะครับ
ผู้ต้องหาบอกว่าก่อเหตุแล้ว
ที่บ่อน้ำหน้าบ้านของผู้ตายแต่ว่า

เนี่ยสพมนครนายกตรวจสอบประวัติแล้วพบว่าเป็น
คนจังหวัดพยาว แล้วก็มีเชื้อสายเป็นชาวไทยใหญ่ แต่
ไม่มีเอกสารเกี่ยวกับตัวตนเลยนะฮะ บัตรประชาชนอะไร
พวกนี้ก็ไม่มีเอกสารการขึ้นทะเบียนราชอะไรพวกนี้
ก็ไม่มีนะครับตอนนี้แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะ
ก็จับได้แล้วนะครับ ลงไปในบ่อน้ำไปหลบอยู่ ค่ะ
ยังไงก็หนีไม่พ้นนะคะ